สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
ก็ไปติดตามการเดินทางไป
ทีมชาติไทยนะครับแต่งตัวกันสุดหล่อชุดดำ
มากันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย

สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการลุยศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกรอบสิบสองทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
เกมนัดที่สามกับเกมนัดที่สี่

แล้วก็อีกหนึ่งนัดก็จะเจอกับอิรักไปติดตามความพร้อมของพวกเขากันหน่อยครับ นี่ครับเหมือนไหมครับ ถ้า ใส่แว่นนี่ใช่เลยครับ แต่ว่าดูดีนะครับการเดิน ทางทุกครั้งเนี่ยถือว่าไปกันเป็นหมู่คณะแล้วแต่งตัวให้สุภาพแบบนี้โอ้โหดูหล่อเนี้ยบขึ้นมาจนแฟนๆนี่ เรียกเสียงกรี๊ดกันเลยบางคนนี่มีของฝากด้วยนะติดไม้ติดมือกันไปนะครับ ใช่เลยยุคนี้นักฟุตบอลโอ้โหเป็นแบบนี้จริงๆนะครั ใช่ ผมนึกว่าบอยแบนด์ ครับ บ ดูกันหน่อยสำหรับ
รายชื่อคร่าวๆที่เราบอกกันไปก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับเพราะว่าได้สรวัตรเดชมิตรมานะครับ
มาแทนที่ของคนที่เจ็บไป
แล้วก็มีทางฝั่งของสหรัฐกลับมาจากโทษแบน

แล้วก็มีทางอดีศรพรมรักใช่ไหมครับ

ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชุดนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามนะครับโค้ชซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยซิโก้ก็บอกว่าให้ทุกคนนั้นลืมความผิดหวังในสองนัดแรกออกไปก่อน
และเน้นย้ำในเรื่องของการรักษาสุขภาพ
เนื่องจากสภาพอากาศที่สหรัฐอารับเอมิเรตเนี่ย
กลางวันร้อนจัดกลางคืนก็เย็นจัดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอากาศมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวไปถามก็คือโอกาสที่จะได้มีเกมอุ่นเครื่องหนึ่งนัด
ซิโก้ก็ตอบว่าต้องรอดูว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
มีโอกาสเหมือนกันที่จะมีเกมอุ่นเครื่องหนึ่งนัด
นัดแรกเนี่ยเราได้เรียนรู้ก็คือในเรื่องของความละเอียดแล้วกันนะครับ
เพราะว่านะเมื่อเราพลาดจุดโทษไปนะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะเล่นได้ดีในระดับหนึ่งที่ที่เป็นที่น่าพอใจนะครับ
แต่ว่าฟุตบอลมันมีผลแพ้ชนะกันนะครับ
ส่วนแมตช์ที่สองเองต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ
เรายังต้อง ไล่ตามเขาให้ทันนะครับ

หมายก็คือสี่คะแนนนะครับสองนัดก็คือไม่แพ้นะครับในการบุกไปเยือนครั้งนี้นะครับ
ก็ติดตามโปรแกรมการวันที่ หก ตุลาคมนะครับเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรต
จากนั้นก็จะไปที่อิราณนะครับเตะสนามกลางนะครับเจอกับอีรักวันที่สิบเอ็ดตุลาคมครับ
นั่นคือเรื่องราวของฟุตบอลส่วนฟุตซอลเดินทางกลับมาแล้วนะครับ
ถือว่าผลงานอันนี้เนี่ยไปถึงระดับโลกแล้วฟุตบอลยังอยู่เอเชียอยู่นะครับ
กำลังจะไปบอลโลกแต่ฟุตซอลเนี่ยไปจนชินแล้วครับแล้วกลับมาครั้งนี้นะครับ
ก็เงินอาชีพเขาบอกว่าขณะนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านห้าแสนบาท
แต่ว่าตามจริงแล้วเนี่ยตามยอดที่เราดูกันเนี่ย สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ายอดหลังจากนี้น่าจะมีบรรดาสปอนเซอร์นั้นให้การสนับสนุนเพิ่มเติม
บิ๊กปอมนะครับคุณอริสักเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็บอกว่า
เตรียมจะต่อสัญญากับมิเกโรดิโกกุญซือชาวสเปนที่จะสิ้นสุดสัญญาในเดือนมิถุนายน
เชื่อว่าไม่มีปัญหาว่ามิเกลเองก็มีความสุขการทำทีมชาติไทย
ส่วนโทรเมนต์ต่อไปครับย้ำอีกครั้งเลยชิงแชมป์อาเซียนจะใช้นักเตะ
ใหญ่ของฟุตซอลโลกผสมกับดาวรุ่งที่จะดึงเข้ามานะครับ
วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ที่ไทยนะครับ
จะใช้ตัวผสมเล่นที่บ้านของเราและต้องการเป็นแชมป์
ย้ำอีกครั้งว่าไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดรายการนี้ครับ
นี่ของมิเกลโรดริโก้ก็เป็นปีหนึ่งนะครับจนถึงมิถุนาปีหน้านะครับก็เป็นสัญญาในเบื้องต้นที่คุยกันไว้นะครับทำงานแค่สองเดือนก็ยังผลงานออกมาขนาดนี้นะครับผมเชื่อว่าเขาก็เราเชื่อมั่นเขาได้ที่จะฝากอนาคตทีมฟุตซอลชาติไทยไว้กับเขานะครับก็คงจะมีการ
จากันในเรื่องนี้ด้วยครับว่า สัญญาในวันข้างหน้าจะเป็นยังไง การชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นรายการใหญ่แล้วนะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามีสามทีมจากย่านอาเซียนนี่แหละ

ส่วนจิรวัตรสอนวิเชียนนะครับ
ฟุตซอลไทยก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดที่จังหวัดระยองทันทีนะครับ
เพื่อร่วมพิธีศพของน้องชายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน
ระหว่างที่จิรวัตรนั้นไปแข่งขันฟุตซอลโลกที่โคลัมเบีย

จากนี้นะครับจะพัฒนาตัวเองเพื่อน้องชายและครอบครัวต่อไป

ก็ยังทำใจได้ระดับหนึ่งครับแต่ว่ามัน

แต่ว่าก็จะเป็นแรงบันดาลใจครับ
แล้วก็ดูแลครอบครัวแทนน้องชายครับ